ชื่อจริงวรรณภา นามสกุลโพทาง

อยู่ชัยภูมิอำเภอแจ้งค้อ
ตัวพี่ไปทำงานที่จังหวัดระยอง

พอแม่บอกไม่มีตังค์ก็ต้องหาเงินส่งให้แม่

ดูตอนเป็นดีกว่าเส้นตอนตาย
วันหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุ

ได้กลิ่นแก๊สแล้วเสียงดังมาก

วิ่งเข้าห้องน้ำมันน้ำก็ไม่ไหล

ไปเจอแก๊สกำลังพุ่งเลย

หมุนตัวไปเอื้อมมือมาเปิดปลั๊ก

ลุกไหม้ท่วมไหม้หัวไหม้
ตรงนี้ติดกำแพงเลยไม่ไหม้

จับผ้าขนหนูวิ่งออกจากห้อง

ได้แค่นั้นเลยแล้วก็ไปกิ้งอยู่หน้าบ้าน

เว้นตาอ้อมมามาถึงคอ

ต้องกรรไกรตัดแหวะออก

มาฟื้นอีกทีถึงโรงพยาบาลระยอง
โอกาสที่เรารอดแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอกาสตายหกสิบสองเพราะมันเยอะมันเกินครึ่งที่ใส่น้ำเกลือไม่มีที่จะใส่ใส่ได้ที่คอที่ยังไม่ไหม้แล้วที่เจาะเลือดมาตรวจเจาะตรงขาพับตรงขาตรงเนี้ย ข้างๆเราน่ะ มีที่เดียวที่มันเหลือ นอกนั้นไหม้หมด
วันแกะแผลทีนึง พอมาแกะทีแรก ก็รู้สึกเจ็บมาแกะอีกรอบสองจากสิบเท่าเหลือเท่าเดียว
ความเจ็บปวด เรารอดแล้ว แต่กระดิกไม่ได้มือไม้กระดิกไม่ได้ได้แต่คอ
เจ็บปวดทั้งกายทั้งใจ แต่จะตายไม่ได้ เพราะคนแก่แม่เราไม่มีใคร
แม่เป็นแม่ของกบ กบเป็นคนนิสัยดีร่าเริง แม่มีลูกห้าคน แต่เขาไม่เคยโทรมาเลย
มีกบเลี้ยงแม่คนเดียวเวลาแม่ป่วยนอนโรงพยาบาลชัยภูมิกบก็ลงรถที่ชัยภูมิแหละ
มาดูแลแม่หายดีแล้วค่อยกลับไปทำงานใหม่ แม่รู้สึกเสียใจที่ลูกเป็นอย่างนี้
พอเขาเป็นอย่างนี้เขาร้องไห้ทั้งคืนเลยบางทีนอนอยู่ตอนกลางวันแม่ก็นอนอยู่ข้างๆแต่เขาก็ร้องไห้ เขาสงสารแม่
จากวันนั้นถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราดีขึ้นแต่เราไม่ปกติเหมือนคนอื่น
เราเดินเหมือนกับหิ้วน้ำข้างละสิบกิโล เดินก็เหมือนจิงโจ้ เหนื่อยก็พักไม่ได้
ถ้าไม่มีเก้าอี้นั่งต้องกั้นใจเดินเข้าห้องน้ำเองได้อาบน้ำได้แต่ถูไม่ทั่ว
อาบต้องใช้ฝักบัว อาบถูได้แต่ข้างหน้า กินข้าวก็ให้แม่ปั้นให้กินข้าวเหนียวปั้นแล้วก็กิน
ก่อนนี้ใครๆก็ว่าเราสวยเราสวยไม่สวยเราไม่ว่าหรอกแต่เราอยากปกติจะได้ดูแลแม่เราได้มั่ง
แต่มันคงจะ กลับมาลำบาก เพราะหมอก็บอกให้เราทำใจ

เพราะเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
ทุกข์ใจเรื่อง แม่ไม่มีที่อยู่

แต่ตอนนี้แม่ต้องมาดูแลเราแทน

อยากขอบคุณแม่ที่ดูแลหนู

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ชมภาพชีวิตของคุณกบไป

วันนี้ก็มากับคุณแม่ด้วย
แล้วก็ยังมีพี่สาวอีกคนหนึ่ง

ขอต้อนรับคุณแม่แล้วก็ญาติด้วยนะครับ

คือตอนนี้เจ็บหมดทั้งร่างกายไหมพี่กบ
เจ็บเฉพาะแขนสองแขน

ค่ะเพราะว่ามันยึดยึดหมดเลย
เขาว่าเอ็นมันยึด มันเกิดจากความร้อน

ถ้าไม่สบายมาก็ต้องนี่คอที่เหลือ
พี่กบค่ะหลังจากที่เราฟื้นมา
ความเจ็บปวดมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่คิดว่าเราจะเป็นคนได้ เจ็บปังตายเจ็บจนไม่มีอะไรจะอธิบาย
มือก็กระดิกไม่ได้ขาก็กระดิกไม่ได้

เวลาหมอจะทำแผลน้ำตานี่ไหลแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว

น้ำลาดลาดลาดลาดลาดแสบขูดขูดหมอบอกว่า
วรรณภา ทำใจดีๆนะเพราะหมอคิดไว้ว่า ต้องได้เก็บศพแน่นอน
ยังไงก็ไม่รอดหรอกได้ยินเขาพูดกันว่า น้อยกว่านี้ยังตายเลยนี่ทั้งตัวจะเหลือไหม
แต่เราได้ยินเราบอกว่าตายไม่ได้ตายไม่ได้
อะไรสำคัญที่สุด นึกไว้ ท่องไว้ พุทโธ พุทโธ ใครสำคัญ
แม่ลูกแม่อยู่คนเดียวร้องไห้ นั่น
นึกถึงแม่ให้เยอะๆพอพูดแค่นั้นเราก็นึกถึงแม่เราตายไม่ได้ไม่ได้ เลือดที่แดงชา ฟันแทบจะหลุดกอดกัดกัดกัดจน
ล้างแผลต้องทิ้งระยะกี่วันถึงล้างหนึ่งครั้ง
ที่แรกเขาล้างวันต่อวัน
วันต่อวันนานมาเท่าไหร่ใช้ระยะเวลากี่เดือน
นานเป็นจะเป็นเดือนพี่สาวมาเยี่ยมแล้วก็พอจะเขียนได้
เขียนว่าช่วยหนูด้วยบอกลูกหนูที มีวิธีไหนก็ได้ที่ช่วยแม่ได้ อืม
แม่จะไม่ไหวแล้วนะแม่จะตายแล้ว
ลูกสาวก็เรียนพยาบาลอยู่สงขาจะร้องไห้ตายลูกสาว
โทรมาหาหมอชนบุรี เขาบอกมีเคสหนึ่ง
รักษาด้วยน้ำผึ้งเคสหนึ่งเจ็ดหมื่น

แต่พี่สาวไม่มีตังค์หรอกกลัวน้องตาย ค่ะ
ลูกสาวเลยขอเขาว่าถ้าไม่มีนี่จะผ่อนได้ไหม
เพราะหนูเด็กหนูก็จบหนูก็ต้องทำงานหนูจะผ่อนให้

หมอที่รักษาด้วยน้ำผึ้งเขาทำอะไรให้พี่กบบ้าง
เขาเอาเราลงไปแช่ ค่ะ เขาทาน้ำผึ้งหมด
แต่ความรู้สึกมาทีหลังแซ่บ
จะบอกพี่กบสามวันเปิดแผลทีนะ

จากที่เปื่อยเละเน่าก็เริ่มจะร่อนไปร่อนมา
จากสิบเท่าที่เราเก็บเหลืออยู่เท่าเดียว

เขาบอกว่าพี่กบว่ายังไงต่อไหม
ไม่มีตังค์ค่ะแค่นี้แหละนะ

หกครั้งแต่เราไม่มีเงินรักษาต่อ

แต่ก่อนหน้านี้คือตอนน้ำผึ้งก็ดีกว่านี้หน่อย

ถ้าเกิดว่าได้รักษาแบบคุณหมอที่ชนบุรีมารักษา
ใช้น้ำผึ้งเนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยเนี่ย

พี่กบค่ะต้องทำอย่างนั้นกี่คอร์ส
เขาบอกสองคอร์สก็โอเค

หนูก็ยังไม่มีตังค์เพราะว่าเราไม่มีที่อยู่
พูดก็พูดเนอะไม่ต้องอายเนอะ ลูกทำ ครับ

กู้เงินมาใบละห้าหมื่น

กาว่าเขาไล่วันไหนไม่มีที่อยู่

พี่ก้าวข้าม
ความเจ็บเจียนตาย

เป็นเยอะเราก็บอกเราเป็นน้อย

เจอกับพี่กบครั้งแรก

เห็นภาพแรกที่เจอกันรู้สึกยังไงบ้าง?

เขาบอกดีแล้วลูกมันไม่ตาย

ทุกวันนี้พี่ห่วงอะไรที่สุด

เขามาเห็นหนูสภาพนี้ก็เลยให้อยู่ก่อน

เดือนออกพรรษาก็ครบพอดี

ที่ของแม่แต่ไม่มีอะไรที่ว่างเปล่า

ถ้าไม่มีอะไรทำก็ต้องอยู่

ตอนนี้รายได้

แม่เลี้ยงจิ้งหลีดได้ประมาณเดือนละสองพัน

พัน เพราะเขาต้องติดบัตรเครดิตเขา

โอกาสที่จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาท
ถ้าทำได้ก็ได้หนึ่งล้านบาท

แสนบาทก็คือร้องให้ถูกต้องหกเพลง
แสนบาทที่คุณกบอยากได้เนี่ย

เอาไปทำบ้าน

ค่ะแล้วค่ายาหมอ ค่ะ ค่ายาหมอก็เหลือสี่หมื่น

เรามาเอาใจช่วยพี่กบกันนะคะ

ก็คงเอาใจช่วยคุณกบนะครับ
อยากให้เธอผ่านตรงนี้ไปให้ได้ค่ะถ้าพร้อมนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรมาเลยครับ
นี่คือเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทที่คุณกบจะต้องร้อง
ค่ะต้องถามพี่กบว่าเพลงนี้ ไหวไหม

ค่อนข้างที่จะคุ้นหูกันทีเดียวเพลงนี้

ตั้งแต่เป็นสาวน้อยได้ฟังตลอด เพลงนี้มีความหวังขึ้นมาบ้างไหมพี่กบ

มาวันนี้หนูมาสู้เพื่อแม่นะ

ครับคุณแม่ก็เข้าใจคุณกบดีนะฮะ ทุกคนเข้าใจคุณกบดีทีเดียว

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณกบจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
งเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่ลิ้นลดใจ
เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ
ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักพี่ให้เขาอยู่
หรือจะสู้นาง
เป็นบันได เป็นเรือจ้าง
เป็นหนทางให้เดิน
ข้าวโพบ่อทอง ข้าวโพบ่อเงิน
เขาจะเมินไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงสว่า
เราเกิดมาชายเวร

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
จากคุณกบนักสู้ชีวิตของเรา

ร้องไปแล้วมั่นใจไหมครับ
ก็ มั่นใจอยู่ค่ะ
เพราะชอบเพลงนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะนอกจากเป็นคนเสียงดีแล้ว
ดูจากในรูปของภาพชีวิตแถวบ้าน

จากวันนี้เพลงจะได้เยียวยาหัวใจของพี่กบแล้วอะ
เพลงยังจะทำให้พี่กบมีบ้าน
เพื่อแม่และเพื่อตัวพี่กบเองอีกด้วย

ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส

ยินดีตั้งแต่คุณกบให้เกียรติมาออกรายการของเรา
เราอยากช่วยทุกคนให้ไปถึงฝั่งฝัน

กบอยากรู้หรือยังว่าร้องได้หรือเปล่า
อยากรู้ค่ะ อะ

พร้อมครับคุณผู้ชมทางบ้านก็พร้อมนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
คุณกบร้อง

ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องถูกต้องหมดทุกคำเลยนะครับ

ในที่สุดเปิดประเดิมไปแล้ว

จากหัวใจที่แข็งแกร่งของผู้หญิงชื่อกบ

รับแล้วค่ะหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท
จากบทเพลงของคุณสิรินทานิยากรนะครับ
รู้ว่าเขาหลอกก็เป็นเพลงที่
ดังตลอดการของเธอเลยนะครับ

ตั้งแต่สมัยวัยสาวอยู่นะฮะ

นี่ถ้าวิ่งได้วิ่งแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยจ

นี่ถ้ามีแรงลุกไปสักหน่อยละป่านี่วิ่งแบบเอออย่างนี้แล้วอะ
ได้เห็นใบหน้าของคุณกบมีรอยยิ้มขึ้นมา
กบยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ยิ้มครั้งสุดท้ายค่ะ
มกรามั้งจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ยิ้มเลย
เจ็ดมกราก็คือหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุ
มันชื่นใจตรงที่ทำได้นี่แหละหมื่นนึงเนี่ยนะฮะ
จะให้ชื่นใจไปกว่านี้ก็ขอร้องได้ไหม
ขอร้องว่าทำไปเรื่อยได้ไหมคะ
จนครบละสิบเพลงเราอยากให้ครบจริงล่ะ
พี่กบนะ ลองพยายามกันดูและทางเราจะเป็นกำลังใจให้ นะคะ
และวันนี้นะครับมีโอกาสให้เธอได้พักด้วย
เพราะวันนี้รายการเวลาของเราหมดลงนะครับคุณกบต้องมาในคราวหน้าอีก
มาติดตามให้กำลังใจคุณกบนะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตในครั้งต่อไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน

สำคัญที่สุดในชีวิตเรา เราจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
เข้าซีเว่นอยากได้อะไรก็ได้เข้าโลตัสอยากได้ก็ได้
แต่จะซื้อพ่อกับแม่ไม่ได้
สู้กับความเจ็บปวดสู้กับ บาดแผลร่างกายสู้กับความตายมาป่านนี้แล้ว
ขอสู้กับแม่อีกเถอะ ขอสู้เพื่อ
ถ้าจะตายขอเราตายก่อน
เราไม่เคยให้เขาลำบากมีแต่เราทำให้เขา
แต่ทุกวันนี้แม่ต้องทำให้เรา
ลำบากพี่อย่าว่าอย่างอื่นกินข้าวยังกินไม่ได้